ซีเกมเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีพิธีปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการใน
นี้แล้วซึ่งแน่นอนครับควันหลงจากความสำเร็จของทางเวียดนามก็ทำให้กระแสซีเกมในบ้านเขาเนี่ยตื่นตัวมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับเพราะว่ามันเป็นเหรียญสำคัญทั้งบอลชายแล้วก็บอลหญิงที่เวียดนามเนี่ยสามารถที่จะคว้าเหรียญทองใน
บ้านของตัวเองได้นะครับอีกหนึ่งสิ่งสำคัญเนี่ย
ซอก็ยังให้สัมภาษณ์อีกนะครับว่าเป็นอะไรที่กดดันมาก
มากและเขาเองเนี่ยนะครับก็ สร้างประวัติศาสตร์ในการ
ที่จะพาทีม ยู ยี่สิบสาม ของซีเกมเนี่ยสามารถที่จะป้อง
กันเหรียญทองได้อีกสมัยหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเราไปติด

หลังจากที่ไทยแพ้เวียดนามไปครับจากจังหวะประตูนี้เลย
ครับลูกเดียวก็เพียงพอต่อการที่เวียดนามนั้นจะ รักษา
เหรียญทองครั้งสำคัญไปได้ในบ้านของตัวเองนะครับ ทีมไทย
ก็ช่วยในการคว้าแชมป์ซีเกมสมัยที่สิบเจ็ดมาโนโพกิ้ง
ก็บอกนะครับว่าจะกลับไทยทันทีนะครับเพราะว่ายังมี
สำคัญรออยู่อีกสามเกมในการอุ่นเครื่องเตรียมตัวไปเล่น
ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกของทีมชาติชุดใหญ่ที่เขาคุม
อยู่นะครับที่อุสเบกิสถาน แปดถึงสิบสี่ มิถุนายน
เพื่อทำเป้าหมายคือการเข้ารอบสุดท้ายให้ได้โปรแกรมอุ่น
เครื่องของทีมชาติไทยครับถ่ายท่อสดทางไทยรัฐทีวีสอง
นัดนะครับก็คือเกมเป็นทางการเนี่ยเราถ่ายทอดแต่ว่ามัน
มีเกมนอกรอบหนึ่งนัดที่เขาอุ่นแบบปิดนะครับ สองเกม
ที่ได้ดูเนี่ยเป็นเกมอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟาเดย
ด้วยนะครับมีการสะสมคะแนนอันดับโลก ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเจอ
เติร์กเมนิสถานครับที่ศรีสะเกดนะครับ ก็สิบเจ็ดนาฬิกา
สามสิบนาทีครับ ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบ
ห้านาทีนะครับจากนั้นเนี่ยสามสิบเอ็ดพฤษภาคมเจอกับ
บาเรนนะครับที่ บี จี Stadium เวลาหนึ่งทุ่มก็ถ่ายเท่าสด
เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ส่วน ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์
เอเชียจะแข่งขันเดือนหน้าเหมือนกันที่อูสเบกิสถาน
นะครับ มาดามแป้งผู้จัดการทีมก็ได้มีการเปิดเผยว่าได้
แต่งตั้ง ซาบาดอร์ไบโรกาเซียที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คุมทีมรุ่นอายุไม่เกิน
สาม ปีเฉพาะกิจนะครับไปชิงแชมป์อาเซียน ซึ่งซาบ้าก็เอา
เด็กยูสิบเก้าที่เขาทำเนี่ยนะครับไปแข่งขันผสมกับ
แกนหลักของยูยี่สิบสามบางคนโค้ชโย่งของทางโค้ชโชคนะครับ
นอกจากมีการถ่ายรูปร่วมกันแล้วเนี่ยทั้งสามคนครับก็
เดินทางไปที่เวียดนามด้วยนะครับไปดูเกมระหว่างทีมไทย
เวียดนามในนัดชิงชนะเลิศศึกซีเกมเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งซัมบาดอร์เนี่ยจะมาช่วยในการ เรื่องข้อมูลนะครับ

ที่จะเอามาทำให้นักเตะเนี่ยน่าจะเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ
ก็ต้องดูว่าจะประสบความสำเร็จแค่ไหนกับเวลาเตรียมทีมที่มีค่อนข้างจำกัดด้วย
ส่วนหลังเกมเวียดนามชนะไทยครับพาฮังซอบอกว่า
ก็ได้เปิดเผยว่านับเป็นแชมป์ซีเกมที่มีความหมายสำหรับเขามากจริง
เพราะว่าเป็นการคว้าแชมป์สองสมัยติดต่อกันครั้งแรก
ก่อนการแข่งขันรายการนี้แรงกดดันสูงมาก
แน่นอนว่าเมื่อทำได้ก็ถือเป็นการปลดล็อกชั้นดีเลยครับ
จากนั้นครับเวียดนามยังได้แต่งตั้งนะครับ
ทางกองโฮยอนอดีตผู้ช่วยโค้ชเยาวชนทีมชาติเกาหลีใต้
ก่อนที่จะมารับงานคุมทีมชาติอินโดนีเซีย

พร้อมถูกดันขึ้นมาเป็นผู้ช่วยโค้ชของทางชินตายองในทีมชุดใหญ่ในปี สองพันยี่สิบ
ในลุยศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถานด้วยนะครับ

เวียดนามต่างออกมาฉลองแชมป์ซีเกมสมัยที่สามของตัวเองนะครับ
ก็ถือเป็นสมัยที่สองติดต่อกันทันทีที่จบการแข่งขันแฟนบอลด้านหน้าสนาม

ที่ไม่ได้เข้าชมเกมการแข่งขันก็ร้องเพลงบีบแตรจุดผู้นะครับ
ฉลองแชมป์อย่างยิ่งใหญ่เพราะเป็นการชนะทีมชาติไทยได้ในบ้านของตัวเอง
รายงานว่าประชาชนในเวียดนามต่างขับมอเตอร์ไซค์หรือว่าเปิดกระจกรถโบกทงบีบแตร
เพราะว่าเมื่อวานผมอยู่มาสักห้าทุ่มกว่าเที่ยงคืน
ผู้สื่อข่าวเรายังไม่ได้กลับเลยนะครับเห็นบอกว่าตีหนึ่งตีสองนี่ก็ยังฉลองกันแบบนี้เป็นภาพที่ตื่นตาตื่นใจสำหรับแฟนบอลเวียดนามที่นั่นมากๆเลยนะครับ